การเดินทางออกต่างจังหวัดกันก่อนรถเริ่มหนาแน่นนะค่ะ
เพราะเมื่อวานนี้ก็ถือว่าเป็นการทำงานวันสุดท้าย
พี่น้องก็ออกนะฮะกลับต่างจังหวัดกัน
ไปดูถนนประหลโยธินนะครับคุณผู้ชมครับโอ้โห
ต่างกันเหลือเกิน นี่ฮะ ครับ สองด้านสองฝั่งอะเนาะ
ขาออกก่อนถึงช่วงสะพานต่างระดับบางปะอินหรือว่าประตูทางแยกสู่ภาคเหนือภาคอีสานนะครับ
แล้วจะแยกไปถนนสายเอเชียผ่านอำเภอบางปะอิน
จังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับแล้วก็จะเป็นช่วงถนนผนโยธินผ่านวังน้อย
นี่ถ่ายจากโดรนเลยนะโอ้โหผู้สื่อข่าวนะครับ
เยี่ยมเลยถ่ายจากโดรนเลยเห็นการจราจรหนาแน่นมีรถชะลอนะครับ
สะสมหลายกิโลเมตรครับตำรวจทางหลวงเนี่ย
ทำงานกันอย่างต่อเนื่องเห็นใจท่านจริงมีการเปิดช่องทางพิเศษ
เออผมเตือนเลยนะไอ้ประเภทช่องทางพิเศษอะ
ไม่ใช่คุณจะยิ่งไปไปเร็วนะคุณจะยิ่งต้องระวังนะ
ช่องทางพิเศษเนี่ยครับนะครับบนถนนพะหนโยธินช่วงหลักกิโลเมตรที่ห้าสิบสี่
ตะบนลำไซอำเภอวังน้อย เพื่อระบายรถนะครับ
มาสะสมบริเวณต่างระดับบางปะอินไปจังหวัดสระบุรี
ซึ่งตลอดทั้งคืนนะครับมีรถเนี่ยเดินทางกลับภูมิลำเนากันอย่างต่อเนื่อง
ขณะที่ถนนประหลโยธินเข้าสู่อำเภอหนองแคร์จังหวัดสระบุรี
รถเต็มทุกช่องทางแต่ยังไม่ติดขัดมากนะ
ใช้ความเร็วได้ หกสิบถึงเก้าสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ค่ะ
จะมีชะลอตัวบ้างนะครับที่จุดเข้าสู่อำเภอเมืองสระบุรี
ไอ้ตรงสะพานมิตรภาพแล้วเลี้ยวขวา เออเขาเรียกเลี้ยวขวา ขวา
เลี้ยวขวานะเนื่องจากเป็นคอขวดนะครับแล้วก็จะไปหยุดนิ่ง
เมื่อเข้าสู่ถนนมิตรภาพปั๊บนะครับกิโลเมตรที่สิบเก้า
ช่วงขึ้นเนินทับกวางโอ้โหตรงนี้ไม่ต้องห่วงนะครับ
ชะลอตัวเพราะว่าเป็นช่วงขึ้นเนินจนไปถึงกิโลเมตรที่ยี่สิบสี่
เนินซับบอลตรงทับกวางแก่งคอยติดอีกที
นึงชะลอตัวอีกทีก็ขึ้นเนินเหมือนกันเข้าสู่มวกเหล็ก
มวกเหล็กนะโอ้น่าจะแวะกินสเต็กซะก่อนแต่รถติดอย่าแวะเลย
ช่วงขึ้นเนินกลางดงรถชะลอตัวเนื่องจากเป็นเนินเขา
นะครับเป็นรอยต่ออำเภอมวกเหล็กกับตะบนกลางดง
อำเภอปากช่องจังหวัดนะครับนครราชศรีมา
ไปดูทางขึ้นเหนือบ้างสาย เอเชียครับช่วงผ่านอ่างทองอ่างทองนะครับ เออเออเป็นยังไงเป็นยังไง
มุ่งหน้าขึ้นภาคเหนือประชาชนกลับภูมิลำเนากันเหมือนกันใช่ไหม
ไปเที่ยวด้วยช่วงวันหยุดยาวสงกรานตลอดเส้นทาง
หนาแน่นเต็มทุกช่องจราจรชะลอตัวเป็นระยะระยะนะครับ
ตรงไหนบ้างทางแยกทางโค้งแล้วก็ตามคอสะพาน
แต่ถือว่าตรงนี้คล่องตัวหน่อยนะ คล่องตัวกว่าสายขึ้นอีสานเมื่อกี้ครับ
ตรงนี้เนี่ย แปดสิบถึงเก้าสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง แต่อย่าเร็วมากเลยครับ นะครับครับ

ยิ่งถ้าใครออกจากบ้านตั้งแต่เช้ามืดเนี่ยอย่าขับเร็วมากเลย
จะเอาไว้ตรงไหนวะเนี่ยฮะ โต๊ะ